ลำพูนหน่อยครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
ก็เลยต้องต้องมุดพอมุด แล้วเป็นแบบเนี้ย ค่ะ ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอย่างจริงจังของทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าโดยมีสตีเวนเจอราร์ดกุนซือของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั่น
เป็นแฟนตัวยงของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และต้องการดึงตัวมา
โอ้โหโดนไปกี่คันคะ เนี่ย ค่ะ โอ้ โหนี่แหละครับคุณ ผู้ชมดูฮะนี่ฮะ
รถมีกล้องอยู่ตรงนี้นะข้างหน้าเป็นรถตู้ทึบใช่ไหม

เพราะจริงก็มีรถอยู่ข้างหน้าเขาอีกคันหนึ่ง

แต่ปาเจโลสีขาวเนี่ยรีบ
พอรีบแล้วจะมุดจะมุดอะฟื๊บเจอเจอรถรถใหญ่รถใหญ่ออกซ้ายชนมอเตอร์ไซค์เปี้ยง

มอเตอร์ไซค์โดนชนไปแล้วครับนี่แล้วมาชนรถตู้ทึบข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลมะเขือแจ้
อำเภอเมืองลำพูนนะครับถนนหมายเลขสิบเอ็ด
ไม่ใช่แค่รถปาเจโลกับรถกระบะตู้ทึบที่เสียหายนะครับ
ผู้หญิงที่ขี่รถจักรยายนซ้ายมือเนี่ยนะฮะ
ถูกชนได้รับบาดเจ็บหัวแตกไปเลยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนขับรถปาเจโลกับรถกระบะตู้ทึบไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เสียงแตก
บ้างก็บอกว่ากระบะตู้ทึบเป็นต้นเหตุ
บ้างก็ว่าบอกเนี่ยขับช้าแต่แช่ขวาจริงมันมีรถข้างหน้าเนี่ย
ดูสังเกตเห็นไหมรถข้างหน้าเพิ่งเบี่ยงออกซ้ายไป
บางคนบอกว่ารถปาเจโร่ขับประมาทหวัดเสียวนะครับ
บางส่วนก็ บอกว่า ก็โทษทั้ง คู่แหละ นะครับ ด้วยด้วยความ ประมาทนะฮะมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว และ ก็จะยืม ตัวมา ร่วมงานกันอีก ครั้งที่แอสตันวิลล่ารวมไปถึงในรายของโจโกเมสด้วยเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยสัญ